รักแท้อยู่เหนือการเวลาคำพูดนี้ก็มักจะมีบทพิสูจน์เรื่อยมานะครับ
ถึงแม้ว่าจะไม่มากนักนะครับ
อย่างเช่นกรณีล่าสุดความรักของคุณปู่นอวุฒโธมัส
ซึ่งเป็นอดีตทหารอเมริกันในช่วงสงครามโลก
ครั้งที่ สอง อายุ เก้าสิบสาม ปีนะครับ
เคยพบรักกับคุณย่าจ้อยมอริสอายุ แปดสิบแปด ปี
ทั้งคู่พบรักกันในช่วงสงครามนะครับ
แต่ก็มีเหตุผลบางประการที่ทำให้ไม่ได้อยู่ด้วยกัน
แต่ว่าหลังเวลาผ่านมาทั้งหมด เจ็ดสิบ ปี
ทั้งคู่ก็ได้มาพบกันใหม่เมื่อวันพุธที่ผ่านมานี่เองนะครับ

เหมือนว่าความรักที่มีให้กันไม่ได้จืดจางไปเลยครับ
นี่คือนอร์วูดโทมัส อดีตทหารอเมริกันในยุคสงครามโลกครั้งที่สองวัย เก้าสิบสาม ปี
ที่กำลังเดินทางจากรัฐเวอร์จิเนียของสหรัฐอเมริกา
ไปยังเมืองแอติเลสทางภาคใต้ของออสเตรเลีย
เพื่อพบกับจอยส์มอริสวัย แปดสิบแปด ปี
อดีตแฟนสาวที่เจอกันในช่วงสงครามโลก
นี่คือวินาทีที่โทมัสพบกับมอริส
ถือเป็นการพบกันครั้งแรกในรอบ เจ็ดสิบ ปีเมื่อวันพุธที่ผ่านมา
ซึ่งทั้งคู่ไม่อาจเก็บความตื่นเต้นและดีใจไว้ได้
เมื่อสวมกอดกันอย่างอบอุ่น It was a wonderful feeling to see this woman that I hadn't seen for seventy years. Of course, there was a great difference in appearance, but there's a big difference in my
โทมัสเล่าว่าเขาพบกับมอริสที่ริมฝั่งแม่น้ำเทมส์ในกรุงลอนดอนของอังกฤษ
ก่อนวันดีเดย์ที่ฝ่ายสัมพันธมิตรยกพลขึ้นบกนอร์มังดีเพียงไม่กี่วัน
ขณะนั้นโทมัสอายุ ยี่สิบเอ็ด ปี ส่วนมอริสอายุ สิบเจ็ด ปี
โทมัสบอกว่าเขาและเพื่อนคนหนึ่งกำลังเดินข้ามสะพาน
แต่เมื่อมองลงไปข้างล่างก็พบหญิงสาวสองคน คือมอริสและเพื่อน
กำลังต่อรองขอเช่าเรือพายอยู่ริมแม่น้ำ
เขาและเพื่อนจึงตัดสินใจเดินลงจากสะพานไปทักทายทำความรู้จัก
มอริสบอกเขาว่าพวกเธอต้องการเช่าเรือพายเล่นออกกำลังกาย
เขาจึงแนะนำให้เช่าเรือสองลำ
ลำหนึ่งสำหรับเพื่อนของเขาและเพื่อนของเธอ
ส่วนอีกลำสำหรับเธอและเขาใช้พายออกกำลังกายด้วยกัน
นั่นจึงเป็นจุดเริ่มต้นของความสัมพันธ์
เมื่อสงครามจบลงโทมัสก็เดินทางกลับอเมริกา
ทั้งคู่ติดต่อกันทางจดหมาย
โทมัสขอให้มอริสย้ายไปอยู่อเมริกาและแต่งงานกัน

ทั้งคู่ลงเอยด้วยการตัดสินใจแต่งงานสร้างครอบครัวกับคนอื่น
ทั้งนี้ภรรยาของโทมัสเพิ่งเสียชีวิตเมื่อ ห้า ปีที่แล้ว
ส่วนมอริสอย่าขาดกับสามีแล้วหลังใช้ชีวิตคู่ร่วมกันนาน สามสิบ ปี
ขณะที่การพบกันของทั้งคู่ครั้งนี้
เกิดขึ้นเมื่อลูกของมอริสพบข้อความที่โทมัสกล่าวถึงแม่ของตัวเอง
ทำให้ในที่สุด โทมัสและมอริสได้กลับมาติดต่อกันอีกครั้งผ่านสกายป์
และเมื่อเรื่องราวนี้ถูกเผยแพร่ออกไปสู่สาธารณะ
คนหลายร้อยคนที่ประทับใจความรักของทั้งคู่
ก็ได้ร่วมกันระดมเงินสนับสนุนให้โทมัสเดินทางจากรัฐเวอร์จิเนีย
มาพบมอริสที่ออสเตรเลีย
เช่นเดียวกับสายการบินแอร์นิวซีแลนด์
ที่สนับสนุนเที่ยวบินฟรีให้โทมัสด้วย
ซึ่งทั้งคู่เผยว่าวางแผนจะใช้เวลาฉลองวาเลนไทน์ปีนี้ด้วยกัน ณัฐพร เถาตะกู ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน